คนเป็นแม่เนี่ยทำไมมันถึงโอ้ตายแล้ว
มีเรื่องสะเทือนอีกแล้วค่ะสำหรับแม่เป้ยปานวา
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเนี่ยเป็นภาพน้ำนมของคุณเป้ย

จริงเธอบอกว่าเธอตกใจมากเลยนะคะ
เพราะว่าขณะที่เธอกำลังปั๊มนมให้กับน้องปารินลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะ
ปรากฏว่าในน้ำนมมีเลือดปนออกมาแบบนี้
นนมกลายเป็นสีแดงแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าโอ้โหชีวิตมนุษย์แม่นะ

ทำไมมีเลือดเป็นก้อนออกมาด้วยเนี่ยคุณผู้ชม

เพราะว่ามันเป็นก้อนเลือดผสมออกมาด้วยค่ะ

ใครเห็นก็ตกใจเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่หยดเลือด

คอมเมนต์เพื่อนในวงการบันเทิงรวมไปถึงเพื่อนสนิท
ก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเยอะแยะมากมาย
บอกว่าแบบนี้ต้องรีบไปหาหมอนะ

บันเทิงไทยรัฐของเราก็โทรสอบถามคุณเป้ยปานวาด

แต่ว่าพี่หนิงปณิตารับสายแทน
พี่หนิงก็เลยให้สัมภาษณ์ออกมาว่า
คุณเป้ยโทรไปสอบถามคุณหมอแล้ว
บอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันจะมีเลือดออกติดออกมาบ้างแบบนี้แหละ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีอาการบาดเจ็บอะไร

ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้

ก็อาจจะต้องไปหาหมอเพื่อทำการตรวจให้แน่ใจ
จะได้หายคล่องใจกันไปว่าเป็นอะไร
เพราะว่าคือตกอกตกใจเหมือนกันนะ
อยู่ดีเห็นคุณเป้ยโพสต์รูปภาพปั๊มนมออกมา

มาจากทางไหนออกมาได้ยังไงหลายคนงงเหมือนกัน
ใช่แต่คือก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์
คลายความสงสัยกันเยอะแยะนะคะ ซึ่งก็บอกว่าจริง ๆ แล้วคือแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ ของ ของคุณแม่ เออ ใช่อะเดี๋ยวรอดูนะ แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรหายเป็นปกติก็ดีไป ค่ะ เออ บางคนบอกว่าอาจจะมี บาดแผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ใช่ แล้วค่ะ